พรุ่ง นี้ แล้วคุณจะพูดทำไม อีกคุณ ชนะ อีกไม่กี่ วัน พรุ่งนี้ ขอผมพูดหน่อยเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกแล้วค่ะ
มันเป็นวันแห่งความรัก ความหวัง ดี อืมเรามีความรัก ให้กัน
ที่อยากจะมอบให้กันและกันคู่รักต่างเขาก็จะต้องไปทงไปเที่ยว
ไปลงไปอะไรที่แบบว่ามันเพิ่มความโรแมนติก ไปกระชับความสัมพันธ์
ผมอยากให้เห็นภาพเป็นความรักเผื่อคนที่เขามีคู่เห็นแล้วมันจะชุ่มชื่นหัวใจ
เป็นตัวอย่างแล้วถ้าคนไม่มีคู่ ก็นั่งดูตาปิบไป
น้ำตาจะไหล หน้าจะหงิก กินน้ำเปล่าปลอบใจ
ปะโถเอาก็แล้วแต่เขาจะทำอะไร ไม่ดูคนที่เขารักกันมันก็ต้องชื่นชมไปกับเขา
เอาลองฝืนยิ้มหน่อยแล้วกัน
น่ายู่ยี่เลยเอ้าแต่ผมให้ดูนี่เรื่องความรักความผูกพัน
มันห้ามไม่ได้ไปดูคู่รักคู่นี้เขาพลอดรักกันครับ
เขาพลอดรักกันเหรอ อืม เนี่ย
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหน ที่รอเธอมา
อยู่ในสวนทุเรียนเราก็รักกันอย่างคุ้มค่าใช้เวลาไปกว่าชั่วโมง

รักกันกลางสวนทุเรียนมนรักต้นทุเรียน
ถูกต้อง กลางวันแสกในสวนทุเรียนไม่อายชาวบ้านชาวช่อง
ไม่มีกระท่อมปลายนา ไม่มีอะไรทั้งนั้นซัดกันไปกว่าสามชั่วโมง

มันคงจะเป็นงูจงอางที่กินถังเช่าเข้าไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวทำไมต้องกินถังเช่าแข็งแรง
แข็งแรงมีแรงไงเนี่ย
คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นทางเจ้าของสวนทุเรียน
รายหนึ่งในพื้นที่บ้านสินคุณอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราษฎร์

งูจงอางสองตัวเนี่ยโอ้โหความยาวมันนะห้าเมตรได้
โหคุณตัวใหญ่มาก
เมตรนี่มันตัวใหญ่นะครับ นี่แบบกำลังเจริญพันธุ์

โอ้โหร้องเพลงคู่ประสาน
สอดแทรกกันอย่างเมามันเลยทีเดียวเชียว

คุณลุงสุรศักดิ์ชั้นสกุลนะครับ
เขาบอกว่าตัวลุงเองเนี่ยนะ

กำลังเข้าไปรดน้ำในสวนทุเรียน
จู่ก็เห็นภาพบาดตาบาดใจ

แล้วส่งมาให้รายการตลอดข่าวดูดีกว่า
เนี่ยเราก็เลยได้ภาพแบบนี้มา
โม้จริงเชียวเขาโพสต์เอาไว้เราก็ไปขโมยคลิปเขามา
เราไม่ได้ขโมยเราขอเอาคลิปเขามา
อ้าวแล้วคุณสุรศักดิ์เนี่ยนะครับ
ไม่ได้ดูคนเดียวไปถามชาวบ้านแถวนั้นได้
โดนตามมาหมดแล้วครับไปตามชาวบ้านเข้ามาช่วยมุงด้วย
มาดูการ featuring ของงูอ่างงูอ่างนี่แหละฮะ เอองูงูจงอาง งูจงจงอาง
งูอะไรกันแน่ งูอ่างอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนงูจงอาง
มาช่วยกันให้กำลังใจเจ้างูสองตัวนี้
ขออภัยขออภัยผมมีอารมณ์กับข่าวนี้มากไปหน่อย
งูจงอางนะครับมันฟิเจอร์ลิ่งกันต่อหน้าประชาชีที่มามุงดูกว่ายี่สิบคน
ไม่อายเลยบางคนนะก็ถ้ำมองบางคนก็แง้มดู

แต่เหตุการณ์แบบนี้คือเขาเชื่อไงว่าการเจองูในลักษณะแบบนี้อาจจะมาให้โชค
แล้วเนี่ยมันวันที่เท่าไหร่อะสิบสามกุมภาพันธ์
พรุ่งนี้ก็สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยเดี๋ยวจับแต่งงานได้
ใช่ เดี๋ยวคงจะเอา เอาไอ้งูสองตัวนี้ไปจดทะเบียนกันซะละมั้ง งานแต่งงานงู
คืออย่างนี้มันใกล้จะวันที่สิบหกกุมภาแล้วไง

ชาวบ้านเขาอดทนรอก็ดูจนจบเสร็จสิ้นภารกิจ
อย่างที่ผมบอกไปสามชั่วโมงครับ

เล่ากันไปโตเป็นตะเลย
เอองูบอกขอเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้
ผ่านไปสามชั่วโมงมันเสร็จสิ้นภารกิจ
ผมก็เลยอยากจะให้เพลงนี้เป็นกำลังใจกับเจ้างูสองตัวนี้
ไปลองสดับรับฟังกันครับ
ก็ใจจะขาดอีกตั้งสามชั่วโมง
จะไม่ไหวแล้วใจจะขาดแล้วเอ้ย

ส่วนคนที่นั่งนึกภาพนะคนที่นั่งมุงดู
โอ้ยแต่เป็นตะคิว แล้วเอ้ยนะ แล้ว

ก็จริงแต่คือมันเป็นความเชื่อไง
คือคลิปนี้ความยาวเต็มคือสามชั่วโมงนะ

เราตัดมาแค่ประมาณสักสามนาที
คุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่เขาไปถ่าย
โอ๊ยแบตจะเต็มแบตจะหมดแล้ว
เมมจะเต็มแล้ว เมมจะเต็มแล้ว
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคือเป็นความเชื่อของชาวบ้าน

ถ้าเกิดว่าเราเห็นงูมาพลอดรักกันเนี่ย

เขาก็เลยถ่ายคลิปเก็บไว้เผื่อว่าจะไปส่งต่อกัน
พูดคุยกันในชุมชนในหมู่บ้าน
แต่ว่าที่แน่คือเราไม่ค่อยเห็นงูมันพลอดรักแบบนี้ได้บ่อยไงคะ